นัดแรกของซีซั่นเริ่มต้นขึ้นแล้วในวันนี้นะครับ
ซึ่งแชมป์เก่าชนบุรีเก็บสามคะแนนไปได้แบบคือจับเหมือนกันครับ
ที่สามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลาครับ
ที่สวรชนบุรีเจอกับเกษมบัณฑิตครับอันดับสี่ฤดูกาลก่อน
ก็เปิดเกมไป แปด นาทีครับ ไตรรงเพชรเทียมยิงให้กับชลบุรีนำ หนึ่งศูนย์
จากนั้นจุดเปลี่ยนของเกมครับชลบุรีเนี่ยฟาวห้านะครับ
จะเสียฟาวเพิ่มไม่ได้แต่ว่าจังหวะเซตบอลบุกของทางเกษมบัณฑิต
อนันตชัยปราบวงศาครับไปทำฟาวนัทพลสุธิโรธ
โดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงครับต้องเล่นสี่คนในช่วงเวลาสองนาที
แล้วมาเสียประตูในช่วงนี้เลยครับ จากลูกยิงของสุพุทธเถื่อนกลางครับ
อาศัยความได้เปรียบตัวผู้เล่นนะครับ ยิงประตูที่สองซึ่งเป็นประตูที่ทำให้
เกมของชมบุรีนั้น ดีขึ้นมาเลยครับ เล่นแบบผ่อนคลายมากขึ้น
แล้วก็คลองบอลปิดเกม ชนะ สองศูนย์ ครับเก็บสามแต้มแรก
เกมเริ่มไป สี่ นาที อิทธิชาประภาพันธ์ครับ เปิดฟรีคิกให้กับทางสุรกิจฤทธิ์หมุนครับ
ตัวใหม่นะครับที่ย้ายมาจากมภาคยิงให้กับราชนาวีน้ำหนึ่งต่อศูนย์
จากนั้นสองนาทีถัดมาครับสารวุฒิพลาพึก
ตัวใหม่ของแบงคอกที่ย้ายมาจากกรมทางหลวงครับ
ยิงกับเจ้าบ้านไปเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
เกมยังคงเปิดแลกกันสนุกนะครับ
แล้วก็เป็นสุรกิจฤทธิบุญครับ
หลุดเข้าไปยิงประตูที่สองในเกมนี้ให้กับทีมโต๊ะเล็กทหารน้ำ
นำสองต่อหนึ่งเจ้าบ้านก็ไม่ยอมครับ
นาทีสิบแปดสลาวุธครับชาร์จจ่อให้กับแบงคอก

ครึ่งหลังครับสุชินเอี่ยมฉลาดนะครับ
โค้ชของแบงคอกก็แก้เกมครับ

นาวินรัตนวงศวรรค์นะครับดาวสันโว

ส่วนราชนาวีนั้นแก้คืนได้ลูกเดียวจาก

คว้าสามแต้มแรกประเดิมฤดูกาล

สุราชธานีนะครับเอาชนะศรีสะเกดฟุตซอล

มีสี่คู่สี่โมงเย็น
สุสาครเจอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ

กรมทางหลวงจากนั้นหกโมงเย็น